ไอ้ที่ที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ไม่รู้มันมี
รังที่อยู่ของตัวเงินตัวทองหรือเปล่า
คืออย่างนี้ครับคุณผู้ชมน้องก๊อฟน้องปุ้ยฮะ
เขาเจอตัวเงินตัวเงินตัวทองตัวหนึ่งนะ
มันหนีหมามันหนีหมาไล่กัดมันมัน
ขึ้นปลื๊ดไปอยู่บนเสาไฟฟ้า

เห็นแบบนั้นชะโงกหัวอยู่นี่ตัวเงินตัวทองนะ

ขึ้นไปบน ขึ้นไปยอดเลย อยากจะบอกมากเลยค่ะตัวเฮีย

ฮะ นี่แหละครับตัวเงินตัวทองเนี่ย
มันปีนขึ้นไปบนยอดเสาไฟฟ้าเลย
ภายในซอยประตูน้ำท่าไข่หน้าบ้านเลขที่
หนึ่งร้อยทับห้าหมู่เจ็ดตะบนท่าสะอ้านอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา
กู้ภัยประสานรถกระเช้าของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาบางประกงนะครับ

คือไม่รู้เขาวัดความยาวตอนไหนเหมือนกันนะ
แต่เขาบอกว่ามันยาวหนึ่งเมตรยี่สิบเซนติเมตรนะฮะ
ให้เอาลงมาคือต้องยกกระเช้าขึ้นไปแล้ว

แล้วเอาตะขอเนี่ยค่อยเกี่ยวให้มันไต่ลงมาจากเสาไฟฟ้า

ไอ้เจ้าตัวเงินตัวทองมันค่อยไต่ลงมาด้านล่าง

ตัวนี้เขาบอกว่ายาวเมตรห้าสิบเซนติเมตร
มันโผล่ออกมาจากใกล้เสาไฟฟ้านั่นแหละ
กู้ภัยงงเลยงงเลย
ต้องใช้ไม้เนี่ยไล่ให้มันเข้าป่าไปครับ
นางพิกุลเอื้อมป้อมเจ้าของบ้านเนี่ย
เล่าบอกว่าช่วงบ่ายสามโมงนะของเมื่อวานนี้เนี่ย
ไอ้ตัวเงินตัวทองเนี่ยมันออกมาจากป่าใกล้บ้านครับ
แต่มาถูกสุนัขในบ้านไล่กัด
พอไล่กัดมันคงหนีตายมันก็คงกลัวเหมือนกันแหละนะ
ตัวเงินตัวทองมันขึ้นไปบนเสาไฟฟ้า

นอนห้อยคออยู่บนนู้นไปสุดแล้วมันก็ไปห้อยอยู่อย่างนี้

สุดท้ายนะครับพี่กู้ภัยก็เก่งเหลือเกิน
ช่วยมันลงมาได้อย่างปลอดภัยครับ
จากนั้นก็จับมันใส่กระสอบแล้วยังไง
ไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อ ถูกต้องฮะก๊อฟขอบคุณมากครับ
แต่คราวนี้จะไม่จดถ้าพี่เบิร์ตไม่บอกเลขเสาไฟฟ้านะฮะ

เนี่ยทำข่าวมาไม่จบเนี่ย